เช้านี้เราก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศในการนับถอยหลังก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ของแต่ละประเทศทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเลยนะคะ
โดยในวันนี้เช้านี้ช่วงนี้เนี่ยน่าจะมีบรรยากาศจากที่เยอรมนีแล้วก็อียิปต์
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่เยอรมนีกันก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าก็มีการเฉลิมฉลองในการนับถอยหลังก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่จุดเข้าดาวน์ที่บริเวณประตูบรันเดนบูร์กที่กรุงเบอร์ลินนะคะ
ซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของประเทศเยอรมนี
โดยจุดเข้าดาวน์นี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เฉลิมฉลองหลักของประเทศเยอรมนี
ซึ่งมีประชาชนเข้าร่วมงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากแสงสีเสียงแล้วก็ไฟเหล่านี้แล้วเนี่ยมีพลุไฟตระการตาที่ทางการได้จัดกิจกรรมพิเศษภายในบริเวณการเคาน์ดาวน์ด้วย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะที่ประตูเนี่ยถูกประดับไฟสวยงาม
แสงสีเสียงมาครบ รวมถึงยังมีการแสดงดนตรีสดจากศิลปินชื่อดังอีกด้วยค่ะ
มีรายงานออกมานะคะว่าการเคาน์ดาวน์ในปีนี้ทางการเยอรมันได้สั่งห้ามประชาชนนำกระเป๋า หรือว่าถุงขนาดใหญ่แล้วก็วัตถุมีคมเข้ามาในพื้นที่จัดงาน
รวมถึงระบุชัดเจนด้วยนะคะว่า ปีนี้ผู้เข้าร่วมงานจะต้องถูกตรวจกระเป๋าอย่างละเอียด เพื่อที่จะป้องกันเหตุความไม่สงบ
ซึ่งมาตรการรักษาความปลอดภัยในครั้งนี้ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการรับมือเหตุก่อการร้ายค่ะ
โดยนอกจากจะมีการเพิ่มความเข้มงวดตามสถานที่สำคัญแล้ว ทางการเยอรมนีก็ยังมีการตั้งหน่วยงานพิเศษ เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
โดยที่ประตูบรันเดนบุกนี้ก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด เป็นประตูชัยที่มีชื่อแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆของประเทศเยอรมนี มักจะเป็นจุดเขาดาวประจำปีของชาวเยอรมันทุกคนค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนปีใหม่เนี่ยแหละค่ะ เป็นสถานีรถไฟ สอง สถานีด้วยกันในเมืองมิวนิกของเยอรมนีนะคะ ที่มีการอพยพทั้งประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ แล้วก็หยุดให้บริการด้วย
เพราะว่าทางด้านของโฆษกจากตำรวจในนิวมิวนิกเองเนี่ยก็บอกว่าอาจมีความเป็นไปได้ถึงแผนการการก่อการร้าย ตอนนี้ก็ยังไม่มี รายงานยืนยันว่าเป็นเรื่องของการก่อการร้ายจริงหรือไม่ แต่ก็เป็นเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน
พร้อมๆกันกับชาวเยอรมันทั่วประเทศนะคะ
จุดนี้นี่ประชาชนอยู่รวมกันกว่า หนึ่ง ล้านคน

แล้วก็เฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของประเทศเยอรมนีค่ะ
หนึ่งในผู้ประกาศของเราคุณเขมสอนหนูขาวก็อยู่ที่บริเวณจุดนี้ด้วยนะคะ
เมื่อวานมีการมาสำรวจพื้นที่ตรงนี้
แล้วก็มีการส่งคลิปวิดีโอสั้นมาให้เราดูกันด้วย
โอ้โหไฟสวยงามมากมากนะคะ
สำหรับพลุไฟที่ทางการเยอรมนีได้จัดขึ้น

ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันสิบหก ของประเทศเยอรมนี

ก็เมื่อประมาณสักห้านาทีหกนาทีที่ผ่านมานี่เอง

เฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ที่อียิปต์กันต่อเลยค่ะ
นี่แหละค่ะพลุไฟสวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ
เป็นการฉลองปีใหม่กลางทะเลทราย

ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนายด้วยนะคะ

บรรยากาศโดยรอบก็ค่อนข้างมืดมิดพอสมควรเลย

พลุไฟจำนวนมากเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้บรรยากาศบนท้องฟ้าปีใหม่ของอียิปต์นั้นสว่างไสวแล้ว
แพ้ทุกๆปีเลย ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานนะคะว่ามีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวอียิปต์จำนวนมากเลยทีเดียวที่ไปร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ในจุดบริเวณนี้

แล้วก็การเฉลิมฉลองเข้าสู่ศักราชใหม่

คนเนี่ยเรียกว่าลืมความหนาวกัน
เลยทีเดียวนะคะมองความสวยงามกันตาค้างเลย
บริเวณพิรมิตนี่ก็อย่างที่ทราบกันว่า
ของประเทศอียิปต์ก็ว่าได้แล้วก็บริเวณริมฝั่งแม่น้ำนาย
แม่น้ำนายเองก็ถือว่าเป็นแม่น้ำแห่งชีวิต
เป็นสายน้ำแห่งชีวิตของชาวอียิปต์ด้วย
เพราะฉะนั้นจุดนี้จึงถือเป็นจุดสำคัญที่หลายคนเนี่ย
นัดมารวมตัวกันเพื่อที่จะร่วมนับถอยหลัง
เพื่อที่จะขึ้นปีใหม่ไปพร้อมๆกันค่ะ เอาละค่ะ
อย่างที่บอกว่าเราเกาะติดทุกประเทศอย่างต่อเนื่อง
เวลาต่อไปนะคะหกโมงห้าสิบห้านาทีในเวลาท้องถิ่นบ้านเรา
จะพาคุณผู้ชมไปที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ

สักครู่เดียวนะคะหกโมงห้าสิบห้านาทีค่ะ